เมื่อคืนนี้เกิดเหตุระทึกตามท้องถนนนะครับ
ตั้งแต่ที่นนทบุรีมาจนถึงแถวเตาปูนเลยคุณ

ซิ่งเบนส์ป้ายแดงคันสีดำคันหรูเลยนะฮะ
แล้วก็ขับไปชนรถคันอื่นไปเรื่อยเลย
ขับแบบนี้ใช้ระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง
ตำรวจพยายามที่จะสกัดจับนะฮะ
ตั้งจุดสกัดตำรวจเอารถจักรยานยนต์ขวาง
กระโดดขึ้นหน้ารถเบนท์ของผู้หญิงคันนั้น

โอ้โหคือเขาจะพุ่งชนตำรวจอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม

ใช่ฮะพลเมืองดีขี่รถจักรยานยนต์
ไล่ตามยังไม่อยู่เหมือนกัน
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์บางส่วนที่
ตำรวจพยายามจะสกัดการขับรถของผู้หญิงคนนี้ฮะ

พิธีเบา

เฮ้ย

พี่ตี

อย่าทำร้ายร่างกายเขา
เนี่ยฮะไล่ล่าไล่ตามกันระทึกเลยนะครับ

ผู้หญิงที่ขับรถเบ้นสีดำยังแน่วแน่นะ
ในการที่จะขับรถหนีแล้วก็ไปพุ่งชนรถคันอื่นอย่างต่อเนื่องเลยคุณ
เป็นเหตุการณ์ที่รถเบ้นป้ายแดงสีดำเนี่ยนะฮะ
ก็ขับแหกจุดสกัดที่หน้าตลาดออตก.
เป็นท้องที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางซื่อ
คุณดูสิเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายหมดเลย

คนขับรถจักรยานยนต์คนขับรถอยู่แถวนั้น
พลเมืองดีก็พยายามที่จะสกัดเหมือนกัน
เพราะว่ากลัวรถเบ้นคันนี้มันจะไปชนคันอื่นชนคนอื่น
จนเป็นเหตุให้มีคนเสียชีวิตนะครับ
คือพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ตำรวจฟัง
บอกว่ารถเบ้นสีดำป้ายแดงคันนี้
ขับมาจากไหนอย่างไรรู้ไหมคุณ
คือเฉียวชนรถยนต์ของคนอื่นเสียหายหลายคัน
ตั้งแต่บริเวณแยกแครรายจังหวัดนนทบุรี
คุณผู้ชมลองคิดภาพกันตามนะ
แยกแครายจังหวัดนนทบุรีก็ต้องข้ามสะพานพงเพชร
ใช่ไหมฮะแล้วก็มุ่งหน้าไป หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
แล้วก็ไปเลี้ยวขวาเข้าถนนพระหลโยธิน
เส้นถนนผลโยธินมันจะผ่านอะไรบ้างล่ะ
ซอยเสนาผ่านเมเจอร์รัชโยธิน
ผ่านเซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะ
แล้วก็ไปเข้าตรงห้าแยกลาดพร้าว
จากห้าแยกลาดพร้าวเขาก็เลี้ยวขวามาเธอก็เลี้ยวขวามา
เข้าเส้นกำแพงเพชรก็คือตรงจตุจักร
สถานีรถไฟฟ้าจตุจักร

แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นสะพานออตกนะครับค่ะ
ตำรวจพยายามตั้งจุดสกัดไว้ตรงหน้าตลาดออตก.
เอาไม่อยู่ เออเพราะเธอมาเร็วแล้วเธอไม่หยุด
ตำรวจพยายามที่จะดึงกระชากประตูให้เปิด
เปิดไม่ได้นะครับแล้วพอเธอหลุดจากจุดสกัดตรงหน้าตลาดออตก.
ก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าพระรามหก ไปวกพระรามหกเสร็จ ค่ะ
ก็วกกลับมาแล้วไปจนมุมที่นี่
ไปจนมุมที่หน้าบริษัทคงอุดม
ชัดเตาปูนเออก็วนเวียนอยู่แถวเตาปูนเนี่ยนะฮะ
แล้วปรากฏว่า พอมาจนมุมอยู่ที่หน้าบริษัทคงอุดมของคุณชัชวาลคงอุดม
หรือว่าชัดเตาปูนที่จนมุมจนมุมได้ไงรู้ไหมคุณ
คือมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะเขาไล่ตามแล้วก็ตรงนี้มันเป็นซอยแคบ
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้ก็เลยต้องขับช้าลง คนขี่รถจักรยานยนต์คันนั้นนะครับ
เห็นว่าผู้หญิงเปิดหน้าต่างก็เลยนี่ฮะวิ่งตามไปดึงพวงมาลัยให้รถเบนซ์คันนี้
ไปชนรถคันอื่นเพื่อที่จะสกัดให้รถเบ้นคันนี้สิ้นฤทธิ์ ใช่

คือก่อนหน้านี้คือเขาชนดะทุกอย่างเลยนะรถสายตรวจของตำรวจเอ่ย
เหล็กที่เอามากั้นเอ่ยตำรวจที่มายืนขวางเอ่ย
คือเขาพยายามที่จะขับฝ่ามาตลอดเลยจนมาถึงตรงนี้
แล้วได้คุณชัดเตาปูนมาช่วยเกลี้ยกล่อมเบื้องต้นด้วยนะ
เพราะว่าคุณชัดบอกว่าพอเห็นเป็นผู้หญิงทีแรกก็ตกใจ
ที่แรกยังคิดว่าเป็นผู้ชายอยู่เลยพอเห็นเป็นผู้หญิงแล้วก็เลยบอกว่า
ใจเย็นลงมาเถอะไม่มีใครเขาทำอะไรหรอก
หัวแตกเลือดอาบด้วยนะฮะฟัง เสียงช่วงเจรจาของคุณชัดเตาปูนหน่อยฮะ อ้อ ค่ะ

ผู้หญิงคนนี้ก็มีอาการคล้ายเมาสุราโวยวาย

คุณชัดก็เปิดเผยบอกว่าจากการพูดคุย

ก็รู้เลยว่าผู้ก่อเหตุมีอาการเครียด

เพราะว่าถูกโกงเงินจากการทำธุรกิจเสียหายหลายล้านบาท
พ่อของผู้หญิงคนนี้นะฮะอาศัยอยู่ในเตาปูนแมนชั่น
เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ก็จะขับรถมาหาพ่อนะครับ
แล้วก็คุณชัดบอกโอ้โหตอนที่พูดคุยกัน

แล้วก็มารู้ว่าผู้ก่อเหตุผู้หญิงคนนี้
จากสหรัฐอเมริกานะครับ

ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับตำรวจสนเตาปูน
ที่กระโดดขึ้นหน้ารถนะคุณ
พยายามเอารถจักรยานยนต์ตำรวจขวางแล้ว
แล้วก็โดดขึ้นหน้ารถเกาะหน้ารถเบนท์

ก็คือดาบตำรวจอ่อนศรีประสานทองพบหมู่งานจราจร
สนบางซื่อเล่าให้ฟังบอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุ
ตัวเขาเองพยายามไล่สกัดแล้วก็ยับยั้งผู้ก่อเหตุ
เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียกับผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่น
ก็เลยตัดสินใจครับใช้รถจักรยานยนต์เข้าขวางรถเบนท์
แล้วก็พูดเกลี้ยกล่อมให้ลงจากรถ
แต่ผู้ก่อเหตุฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
จังหวะนี้พยายามที่จะพูดคุยแล้วเอาตัวเองไปขวางด้วยนะคุณ
ใช่เนี่ยต้องกระโดดหลบเลยค่ะเพราะว่าเธอก็เหมือนกับใส่เกียร์เดินหน้าตลอด

พลเมืองดีก็พยายามเอารถจักรยานยนต์
ก็ไปขวางกันเหมือนกันรถสายตรวจก็ขวางอยู่
แล้วก็ตำรวจพยายามที่จะดึงประตูก็ดึงไม่ออกเพราะเธอล็อกข้างใน

และผู้ก่อเหตุขับหลบหนีไป
คุณผู้ชมฟังเสียงของดาบตำรวจอ่อนศรีเล่าเหตุการณ์ประทึกให้ฟัง
ฮะ แล้วเราคิดอะไรอยู่พี่ตอนนั้น

ก็คืออยากจะให้อยากจะให้เขาหยุดมาคุยกันครับ
แต่เขาก็หนีมาตั้งแต่ช็อตแรกแล้วเขาก็ไม่หยุดเลย
แล้วก็พุ่งขับรถแล้วนั่นแหละครับตามที่คลิป

บอกว่าประชาสัมพันธ์ว่าคุณแค่อันนี้เดี๋ยวคุย
ก็คือเขาก็ปิดประตูไงเขาไม่คุย
ผมพยายามจะให้รถเบี่ยงเพื่อเพื่อที่จะสกัดกั้นเขาไง

เอามอไซค์ผมไปขวางแล้วผมจะขึ้นในกระโปรงเขาได้คิดนั่นแหละ

นี่แหละครับไอ้ช่วงจังหวะนี้นะครับ
เสียงเขาบอกมามาอะไรอย่างนู้นนี่เขาโวยวาย
โอ้ส่วนผู้เห็นเหตุการณ์คนอื่นแล้วก็เป็นพลเมืองดี

อย่างอาสาสมัครกู้ภัยวัชิระพยาบาล
ก็บอกว่าผมได้รับแจ้งเหตุช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่ง
มีคนเมาและขับรถไล่ชนรถของประชาชน

แต่ถูกผู้ก่อเหตุขับรถเบนส์ชนจักรยานยนต์ของกู้ภัย

รถผมโดนชนบริเวณแยกสะพานแดงถนนพระราม

บอกว่ารถเบ้นคันนี้โอ้โหเหมือนตั้งใจ
ขับวิ่งไล่ชนรถยนต์คันอื่นบนถนน
ไม่ยอมลงมาดูคนเจ็บหรือเจรจากับผู้เสียหายคนอื่น

แล้วก็เหตุการณ์นี้ทำให้เห็นว่า
รถเบนท์คันนี้มันบ้าคลั่งมากคือ

นี่มีคนที่ไลฟ์เหตุการณ์ด้วยนะอย่างคุณสุภโชคจันลาย

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณสุภโชคเลย
คุณสุประโชคบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะผมขับผ่านไปแถวพหลโยธิน
สิบสอง ซึ่งตอนที่ผมเห็นเนี่ยตำรวจกำลังเอารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย

แล้วเบนส์เขาก็พยายามขับหนีค่ะ
จากพหลสิบสองเนี่ยมาทางห้าแยกลาดพร้าว
พอถึงแยกรัชโยธินก็เลี้ยวไปทางวิภาวดีรังสิตเข้าเตาปูน
แสดงว่าเส้นทางนี้เขาวกวนไปมาเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าท้ายที่สุดคืออันนี้คุณสุภโชคที่เขาไลฟ์นะนะ
เขาบอกว่ามาจบที่สนบังซื้อ
แล้วก็เลยถามคุณสุประโชคตอนนั้นถามจริงคุณไม่กลัวเหรอ
ทำไมคุณยังถึงไลฟ์อยู่เขาบอกก็กลัวแหละ
แต่ที่ไลฟ์เนี่ยเพื่อที่จะให้ผู้เสียหายที่รถโดนชนต่างเนี่ย
ได้เห็นไลฟ์ของเขาแล้วก็เอาไว้เป็นหลักฐานนั่นเอง
นะคะ เออนะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ

ที่เขาเกิดเหตุวุ่นวายแล้วก็สามารถสกัดจับได้
ส่วนเรื่องของการสามารถควบคุมคนขับรถคันนี้ได้แล้ว

มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายนะ
มีรถเก๋งเสียหายสองคันรถจักรยานยนต์เสียหายสี่คัน
ตำรวจคุมตัวผู้หญิงคนขับรถเบ้นสีดำคันนี้
ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คุณว่าเมาไหม?
เมาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะว่าวัดได้สองร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้โหนะฮะเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะฮะ
ก็ควบคุมตัวของผู้ขับขี่ก็คือนางสาววิชุดา
ไว้ในห้องขังของสนบางซื่อตลอดทั้งคืนเลย

เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วเสียทรัพย์
แล้วก็ชนแล้วหนีด้วยนะคุณนะ ค่ะ
ข้อหาเหล่านี้นะฮะนอกจากนี้ยังมีแบบ
ไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือและอีกหนึ่งข้อหาคุณ
นี่ฮะต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ตำรวจก็ทำสำนวนส่งสารในวันนี้
ค้านการประกันตัวเนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหานั้น

ใช่ค่ะโอ้โหพูดแบบนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชม
ข้อหาความผิดที่คุณสืบสกุลบอกเนี่ยเอาจริงนะ
ก็มีอัตราโทษอยู่ในอำนาจสารแขวง
คือถ้าเกิดสมมติเขารับสารภาพ

ถ้ารับสารภาพเนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะยื่นฟ้องต่อศาล
ในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเขาปฏิเสธ
พนักงานสอบสวนก็จะยื่นขอผัดฟ้องฝากขังผู้ต้องหาต่อสาร
ทีนี้ก็ต้องมีการสอบสวนมีการรวบรวมพยานอีก
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วย
ส่วนผู้ต้องหาเนี่ยหัวร้างข้างแตกเหมือนกันนะก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเปาโลสะพานควายแล้วก็ควบคุมตัวกลับมาแจ้งข้อหาสี่ข้อหาหนักเนี่ยแหละนะฮะ ใช่ค่ะเรื่องนี้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองนะคะพลตำรวจตรี
เพศยนาวินบอกว่าผู้หญิงคนนี้เธอเครียด
เรื่องธุรกิจส่วนตัวอะพอเครียดแล้วก็ไปดื่มเหล้า ครับ
เสร็จแล้วก็มาขับรถแต่ทีนี้สาเหตุว่าเอ้าทำไมอะ
ทำไมเธอถึงต้องหนีการติดตามตัวขนาดนั้น
บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าตกใจ
หลังจากที่ไปชนไปเฉียวชนรถตำรวจต่างเธอตกใจมาก
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะคุมตัวเธอไปส่งฟ้องศาล
ทีนี้มีข้อมูลจากสามีของเธอด้วยนะ
คือเขาก็พูดสั้นอันนี้ที่ตำรวจให้ข้อมูลนะคะ
บอกว่าภรรยาเนี่ยเครียดธุรกิจล้มละลายสูญเงินไปเป็นล้าน
แล้วก็เครียดที่ไม่มีเงินให้คนงาน
เงินที่มีอยู่เนี่ยมันก็ร่อยหล่อจนจะหมดตัวแล้ว
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจหาทางออกด้วยการไปดื่มเหล้าไปดื่มสุรา
สติหลุดเลยค่ะคุณสืบสกุล อันนี้สามีเล่าให้ฟังใช่ไหมฮะ
ส่วนตัวของนางสาววิชุดาก็ถูกสอบปากคำนะครับ
รับว่าก่อนหน้านี้มีปัญหากับผู้ร่วมหุ้นในบริษัท
ถูกโกงเงินไปประมาณหนึ่งล้านถึงสองล้านบาท
แล้วก็มีการแจ้งความเอาไว้ฟ้องร้องดำเนินคดีกัน
แต่ต่อมาถูกผู้ร่วมหุ้นอายัดเงินในบัญชีซะงั้น
จึงทำให้ไม่มีเงินหมุนเวียนในการใช้จ่าย
แล้วก็ไม่มีเงินที่จะจ่ายเงินเดือนของพนักงานด้วย
เธอก็เกิดความเครียดขับรถเบ้นป้ายแดง
ซึ่งเป็นรถของบริษัทนะไปดื่มเหล้า
แล้วก็มีอาการมึนเมาจากนั้นสติหลุดก่อเหตุดังกล่าวแล้ว
ยิ่งชนแล้วก็ยิ่งกลัวยิ่งกลัวสติหลุดก็ยิ่งหนีอีก
ส่วนสาเหตุที่ไม่หยุดรถขับรถต่อไปอีกหลายกิโลเมตร
ก็อย่างที่บอกสติหลุดละหนึ่ง

กลัวว่าคนที่ไล่ตามไล่ตามจะมาทำร้ายเธอ
นี้เธอก็ฝากขอโทษไปยังผู้เสียหายทั้งหมดที่ได้เฉียวชนไป
ตำรวจก็จะตรวจหาเรื่องของสารเสพติดในร่างกายด้วยนะ
ทีนี้เรื่องของค่าเสียหายการชดใช้ต่างเนี่ย

เรื่องเงินทองที่เธอกำลังประสบปัญหาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก็ไม่มีเงินจ่ายในการชดใช้เยียวยาอีกนะฮะ

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาก็ กำชับเลยรู้เรื่องแล้วนะ

รวมถึงกองบังคับการตำรวจจราจร
ว่าจะต้องกวดขันการตรวจสอบการขับขี่ยานพาหนะขณะเมาสุรา
แล้วก็พวกด่านตรวจต่างต้องเข้มงวด
ป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็ลดความสูญเสีย
เน้นย้ำเรื่องของการสร้างช่องทางการรับรู้
กับหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องด้วย
คือเขาจะดำเนินการไปควบคู่กันกับการปลูกจิตสำนึก
แล้วก็บังคับใช้กฎหมายเพื่อสร้างความปลอดภัย

แต่เอาจริงนะมันเกิดเป็นคำถามเหมือนกันคุณสืบสกุล
เพราะว่าระยะเวลาจริงตำรวจเจอตั้งแต่ต้น
ต้นแต่กว่าจะสกัดจับได้คือใช้เวลาเป็นชั่วโมง
เออแต่เส้นทางของเธอขับวกวนเหลือเกินนะฮะ
เมื่อกี้ที่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางซื่อทำงานอยู่

เส้นพะหนโยธินที่จะมุ่งหน้าไปทางอนุสวรีชัยสมรภูมิ
แต่ว่าเธอขับวนไปวนมาเหมือนกันนะ

นี่ก็เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมากลางกรุงเลยนะคะ